มาดูการแข่งขันวอเล็กบอลกันบ้าง
เป็นวอเล็กบอลหญิงในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
ทีมสาวไทยนะครับยังคงลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง
ในวันพรุ่งนี้มีคิวที่จะเจอกับอินเดีย

ก่อนลงแข่งขันศึกชิงแชมป์เอเชียรอบแบ่งกลุ่มรอบสอง
คณิตถาจวงจันทร์ผู้เล่นหัวเสาที่มีอาการบาดเจ็บเข่าซ้าย

ก็เธอนั้นยังคงเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนระหว่างฝึกซ้อมนะครับ
ซึ่งเพื่อนร่วมทีมต่างก็เขียนข้อความบนผ้าพันหัวเข่า

อาจารย์ชำนาญดอกไม้หัวหน้าผู้ฝึกสอนครับ
กล่าวว่าเกมกับอินเดียวันพรุ่งนี้ไม่น่ามีปัญหา
ส่วนกับญี่ปุ่นนะครับเป็นทีมที่ตีเสียยาก
จึงเตรียมรับมือด้วยการเคลื่อนที่ในการรับบอลครับ

ญี่ปุ่นเองเกาหลีเองจีนเอง
คงต้องมานั่งเก็บข้อมูลว่าเรามีแผนการเล่นแบบไหนนะครับ
คิดว่าก็คงจะต้องกักไว้บ้างอะไร
กันหน่อยนะครับสำหรับรอบแบ่งกลุ่มรอบสองไทย
ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดทั้งสองนัดนะครับ
แข่งขันในเวลาเดียวกันก็คือ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ